ตามนี้เลยเป็นไง บ้าง เป็นไง บ้างคุณแม่ลูกสอง แล้วค่ะ ก็ เหนื่อยมากค่ะ แต่ก็ก็ดี

รมชาติ แต่ว่ารอจนท้อง สิบ เดือน สี่สิบเอ็ด อาทิตย์ก็เลยต้องผ่า เขาก็เลยรอบสองก็เลยผ่าด้วยค่ะ
ก็ตื่นเต้นค่ะวันวันที่มามันก็คือถึงแม้ว่าจะผ่านไปแล้วครั้งหนึ่ง
ครั้งที่สองมันก็ยังมันก็ยังตื่นเต้นอยู่เพราะว่ามัน
เป็นการที่จะต้องเข้าห้องผ่าตัดแล้วก็
เราต้องบล็อกหลังแบบเรื่องเข็มอะไรเงี้ยกลัวอยู่แล้วอะไรเงี้ยค่ะ
ก็ตื่นเต้นคืนก่อนเข้าไปก็นอนไม่หลับค่ะ
เห็นดีแลนนั่งรถไปกับคุณแม่ตอนเขาห้องคลอด ใช่เขาก็

เขาบอกจะไปด้วยไปด้วยแล้วก็โดดขึ้นเตียง

ก็ให้เขารออยู่ข้างข้างหน้าค่ะ พี่แบงค์ล่ะคะความตื่นเต้นฝ่ายคุณพ่อบ้างเป็นยังไง

แล้วก็ทั้งแม่แล้วก็ลูกปลอดภัย
แล้วก็เรามาอยู่กันตรงนี้ก็รู้สึก
แล้วก็ครบสมบูรณ์ขึ้นนะฮะ

ต่อเลย ก็ใช่โอ้โหชายหนึ่งหญิงหนึ่งโอเคแล้ว

ลองดู ดูเหมือนคุณพ่ออยากมีสรุปตกลงกันได้ยังคะว่า

โตขึ้นมาอยากให้ลูกเรามีเพื่อนเยอะๆเพราะฉะนั้นก็ไม่แน่เดี๋ยวดูก่อน
เหมือนยังตกลงกันไม่ได้
แต่พอเราเรามีสองคนแล้วเราเนี่ยเพิ่งคลอดออกมาก็แบบไม่ไหวแล้วถ้าจะต้องกลับไป

เหนื่อยมากค่ะ
ยังมีแนวโน้มว่าจะยังต่อรองกันได้ไหมหรือว่าหรือว่าหรือว่ายังไง เดี๋ยว

ก็คือพี่เดียก็ยังไม่ได้ทำหมันใช่ไหมคะ
ยังไม่ได้ทำหมันค่ะ
ถ้าทำหมันให้พี่แมททำแล้วกันนะคะดีกว่า
เอาพูดถึงน้องเดบี้บ้างเป็นไงบ้างคะสุข

เขาออกมาแล้วก็ร้องไห้เลย
ก็เสียงดังเลยก็ก็ถือว่า
โอเคเลย แล้วก็กินนมเก่งค่ะ

รอบสองเรารู้แหละว่าครั้งแรกเนี่ย

ขั้นตอนอะไรบ้าง พอตอนตอน

แบบนี้นี้นี้นี้นี้แล้วมันก็ยิ่งทำให้เรา
ตื่นเต้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ครั้งแรกยังมึนๆง

จะเกิดอะไรขึ้นบ้างนะคะแต่พอครั้งที่สอง
คือรู้แล้วว่าเราจะต้องเจอกับอะไร

แล้วก็เราก็ happy ฮะน อนนอนไปนิดนึง Happy ใครเลี้ยงง่ายกว่ากัน ใครเลี้ยงยากง่ายกันระหว่างดีแลนกับเด มี่ โอ้ น่าจะเป็นเดมี่นะ ใช่ก็คือของดีแลนเนี่ยเวลาเขาเขา
นมตอนเขาออกมาเขาก็จะร้องแบบทุกชั่วโมงครึ่ง
กินให้ได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะตอนแล้วตอนแรกคือแม่ก็จะไม่ยังไม่มีน้ำนมอย่างเงี้ยใช่ไหมคะก็

เพราะว่าลูกก็จะร้องร้องร้องร้องตลอด

เขาก็นอนยาวสามชั่วโมง

อะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็ถ้าสมมติเขาหิว
เขาก็ร้องแป๊บนึงแล้วก็หยุด

อะทำไมหลายคนสงสัย
คือความหมายของชื่อเป็นเทพธิดาในเอ่อในกรีกเนี่ยค่ะในตำนานของ
แม่ธรณีต้องเกี่ยวกับโลกอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เลย
หลายคนแซวว่าชื่อเหมือนนางงามจักรวาลคนที่

อันนี้เกี่ยวหรือเปล่า เอ่อ

ใช่ พอเป็นผู้หญิงคุณพ่อห่วงไหมคะ ก็
เขาเริ่มไว้หนวดแล้วอะค่ะ ที่บอกว่าดีแลนรักน้องนี่คือเขาเขาทำให้เห็นยังไงบ้างคะ เขาก็เดียไม่แน่ใจว่าเขาเห็นน้องเป็นของเล่นใหม่หรือ
เพราะว่าเขาก็เดินมาแล้วเขาก็แบบว่า
ค่ะ แล้วก็เอาน้องอะวางให้เขา

เขาก็เบาๆอะไรอย่างเงี้ยก็โอเคค่ะ
ก็ดูเหมือนน่าจะช่วยเลี้ยงได้

เพราะว่าตอนตอนท้องท้องเราก็ใหญ่

จะออกมาเป็นคนจริงๆคนนึงอะไรเงี้ย
แต่ว่าวันที่ผ่าเดมี่ออกมาเนี่ย
เราก็อธิบายเขาฟังเนี่ยว่าคุณหมอผ่าเดมี่ออกมาแล้วนะ
แล้วเราก็ชี้ให้เขาดูว่าเนี่ยเดมี่ออกมาจากท้องแม่นะ
แล้วเขาก็ไปเล่าให้ยายฟังว่าเนี่ยหมอผ่าเดมี่ออกมา
ก็เขาก็เริ่มแบบเข้าใจขึ้นอะไรเงี้ย
เตรียมพร้อมรับมือกับการเลี้ยงลูกสองยังไงบ้าง คือมันต้องมีการเรื่องแชร์ความรักกันอยู่แล้ว
ให้ให้เอาดิแลนเนี่ยมาช่วยมีส่วนร่วมในทุกๆอย่าง
ว่าจะเป็นอาบน้ำน้องป้อนนมน้องหรือว่าแบบ มาช่วย ใช่อะไรทุก อย่างอะไรอย่างเงี้ยค่ะเขาก็บอกว่า ทำความสะอาดอะไรแล้วแต่
เขาจะรู้สึกว่าเขามีส่วนร่วมแล้วก็ไม่โดนแบบทิ้งหรือว่าลืมเขาอะไรอย่างนี้ค่ะ
เพราะว่าเขามาอยู่โรงพยาบาลอยู่สาม สามสี่วัน มันก็แบบมันเป็นสถานที่ที่ไม่
เคยมันใหม่หมดทุกอย่างแต่ว่า กลับไปอยู่บ้านแล้วเราไม่รู้ว่าเออ พอกลับไปอยู่บ้านมันจะเป็น
เขาจะแบบยังไงบ้างเพราะว่าเราเพิ่มเดมี่เข้าไปในชีวิต

ก็กังวลว่าเราจะต้องเหนื่อยมากเพราะว่าเดี๋ยวดิแลนจริงๆพรุ่งนี้เริ่มเรียนวันแรกด้วยค่ะ
เราก็เราก็อยากจะพาลูกไปเรียนวันแรกด้วยก็เลยพรุ่งนี้คิดว่าเดี๋ยวคงจะต้องพาเขาไปเรียนไปส่งที่โรงเรียนด้วยค่ะ
ก็เดี๋ยวพรุ่งนี้พาดิแลนไปเรียน แล้วก็ ก็ค่อยๆปรับอะค่ะ
ก็นิดหน่อยค่ะ คือจะเจ็บช่วงวันแรกวันที่สองอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ตอนนี้ก็เดินได้อะไรได้ค่ะ แต่ก็อาจจะยังแบบไม่ไม่คล่องแคล่วอะไรมากใช่ค่ะ

ก็คงเร็วที่สุดอะค่ะก็น่าจะเพราะว่าเราก็อยากจะ กลับมาทำงานอะไรอย่างเงี้ย
ก็น่าจะเดือนเดียวพอพักอะไรอย่าง
หยุดไปนานแล้วเบื่อ ใช่หยุดไปนานแล้วรู้สึกว่าคือเป็นคน hyper แล้วทำงานมาตลอด
พอเราแบบอยู่บ้านแล้วก็เลี้ยงลูกอย่างเดียวเราก็รู้สึกว่าแบบคันมืออยากจะออกไปทำนู่นทำนี่ทำนั่นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็ถ้า ต้องรีบฟิตหุ่นกลับมา
ก็เดี๋ยวรอให้แบบแผลโอเคแล้วก็คงจะพยายามค่ะ
หนึ่งเดือนนี้พอที่จะ dance บนเวทีไหวไหม

ไม่รีบถ้าไม่ได้ก็รอสอง
ก็พิธีกรก็อาจจะแบบพักสักแป๊บนึงแล้วก็กลับไปทำ
ได้เร็วๆนี้ค่ะ อย่างช่วงใกล้คลอดที่คุณพ่อก็ทำงานหนักมากล่าสุดที่เขาก็ขอบคุณด้วยที่เหมือนกับว่าให้มาทำงาน อ๋อ

เพราะเราเองก็พอท้องปุ๊บเราก็แบบช่วงหลังๆไม่ได้ทำงานอะไรเยอะ

ใช่จริงๆจะไปเชียร์แต่ว่าเริ่มเดินไม่ไหวเพราะหนักมาก ค่ะ
แต่ก็สนุกว่าคุณพ่อก็จะมีแบบทุกคนที่เข้ามาแข่งขันเนี่ยเขาก็จะเข้ามาซ้อม
เราก็จะไปเชียร์เขาอยู่ที่ค่ายมวยตลอดอะไรอย่างเงี้ยค่ะ

ต้องทำยังไงให้เขาแบบไม่อิจฉากัน

อย่าลืมเขาเวลามาทักเขาเนี่ยต้องทักคนโตก่อน

ยัง ยังไม่ออกอาการเลย พ่อค่ะ เอาละเอาละ
ยังอีกเหรอ
คุณพ่อเจออะไรคุณพ่อเจออะไรคุณพ่อเจออะไร คุณพ่อเจออะไร

ซึ่งเราก็เรารับได้ครับเพราะว่าเป็นเรื่องธรรมชาติ

เพราะว่าหลักๆเป็นเรื่องของของความเหนื่อย
เพราะว่าจะต้องต้องกลับไปอยู่ใน routine ที่มันนอนน้อยมากนะในช่วงแรกทุก
ก็ตื่นมาให้นม แล้วพี่แมทธิวมีวิธีรับมือ วิธีรับมือยังไงฮะก็ตาม feel ฮะเราก็คือก็ก็เลี้ยงตาม step ตามความต้องการของภรรยาตามความต้องการของของลูกแต่ละ
คน แล้วก็ก็พยายามจะทำให้ดีที่สุดเดี๋ยว
พอเริ่มเข้าเรียนผมก็จะขับรถไปส่งเจแลนทุกวัน
ต้องตื่นตีห้า ก็กะว่าให้ให้พี่แมทเลี้ยงคนโตค่ะ

ผมไม่ได้ตื่นตีห้ามาห้าปีแล้ว

พรุ่งนี้เริ่มวันแรก ค่ะ นั่นน่ะสิ เริ่มเริ่มมีคนมาให้ของขวัญรับขวัญหลานบ้างหรือยัง เอ่อของขวัญหลาน
ก็มีเรื่อยๆค่ะก็อย่างอย่างที่อยู่มา สามสี่ วัน

พี่หนิงก็บอกว่าอยากอยากมีมาก

ไม่ใจอยู่อุ้มท้องอีกแล้วเหรอ ค่ะ

พี่หนิงมาถึงปุ๊บก็แบบ เข้าได้เลย อืม

ค่ะ สุดท้ายฝากขอบคุณแฟนๆหน่อยแฟนๆที่ให้กำลัง

แล้วก็ดีแลนด้วยนะคะ ก็ขอขอบคุณ
นะคะ ขอบคุณมากๆที่เป็นกำลังใจนะคะ

แม่ต่อนะคะ หลังจาก นี้ สนุก แน่ครับก็

ขอบคุณพี่ๆสื่อมวลชนนะฮะขอบคุณโรงพยาบาลบำรุงราษฎร์นะครับ แล้วก็ทุกคนที่ให้กำลังใจพวกเราจริงๆเรารู้สึกอ่าประทับใจแล้วก็ซาบซึ้งกับกับทุกคนครับก็
สู้กันต่อไปครับ มันเพิ่งจะเริ่มต้นแล้วเราสนุกกันอีกแน่
สวัสดีครับผม